นี้นะคะเดี๋ยวเรายังอยู่กันที่เรื่องราวควันหลงนางงามจักรวาลกันต่อนะคะ
ต้องบอกว่าน้องน้ำตาลชะลิตาเนี่ยกลายเป็นเรียกได้ว่า
กระแสน้ำตาลฟีเวอร์มากเมื่อวานนี้โอ้โหแต่งตัวเป็นน้ำตาลทำผม
แต่งหน้าใส่มงกุฎสายสะพายเนี่ยแน่นมากเลย
ฉันคนเดียวไม่แต่เราเห็นกันมากมายในโลกโซเชียลนะคะ
และหลังจากที่เธอปฏิบัติภารกิจนางงามเสร็จสิ้นแล้ว
เธอได้มีการโพสต์ข้อความลงในไอจีส่วนตัวเป็นครั้งแรกนะคะ
เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนทุกคนด้วยค่ะ

ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดน้ำตาลชะลิตา
ขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังการประกวดในครั้งนี้
ทั้งครูผู้สอน เมคอัพอาทิสสไตลิส
ดีไซเนอร์ผู้ออกแบบชุดประจำชาติล่ามแปลภาษา
ตลอดจนผู้ชักนำเธอเข้าสู่วงการนางงามและอีกมากมายค่ะ
ล้วนเป็นผู้ที่มีส่วนผลักดันให้เธอ
ได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตครั้งนี้
ซึ่งก็รวมถึงแฟนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะน้ำตาลยังบอกอีกด้วยว่า
เธอคงจะคิดถึงเรื่องราวความทรงจำที่แสนจะพิเศษสุดในชีวิตครั้งนี้มาก
ประกวดครั้งนี้มันมากกว่าการประกวด
เธอได้เพื่อนได้เห็นความมืออาชีพของทีมงาน
ได้ความสนุกได้เรียนรู้วัฒนธรรม
ได้เห็นความน่ารักของแฟนนางงามฟิลิปปินส์
นี่คือสิ่งที่เธอพยายามทำหน้าที่ของสายสะพายไทยอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว

กลั่นออกมาแล้วก็โพสต์ลงในอินสตาแกรมเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งนี่ก็ถือเป็นการโพสต์ไอจีครั้งแรกด้วย
ตั้งแต่น้ำตาลทำหน้าที่ตัวแทนสาวงามประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบ
กรุงมณิลาประเทศฟิลิปปินส์เมื่อช่วงเช้าวันนี้นั่นเองนะคะ
และแน่นอนว่าในวันนี้ค่ะเธอจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยนะคะ
แฟนสามารถไปรอพบเธอได้ประมาณ สิบห้านาฬิกา สามโมงกว่าๆนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงของเราไปเกาะติดน้องน้ำตาลอยู่ที่สนามบินแน่นอน
ใช่ค่ะอาจจะแฝงตัวอยู่ในกระเป๋าสักใบเดินทาง
ฉันว่าแฝงไม่ได้ตัวใหญ่ทีมงานเรา